เกิดเหตุรถตู้ขับปาดหน้ากัน

ท้ายที่สุดปาดกันไปปาดกันมา
ถึงขนาดจอดกันลงมา

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างหยิบอาวุธออกมาด้วย

กรมการขนส่งทางบกเห็นคลิปแล้ว
ก็จะต้องดำเนินการตามมาตรการต่อไป

เขาตัดหน้า มันควรขอโทษกันน่ะปาดหน้าอ้าว

แล้วผู้โดยสารในรถก็ตกออกตกใจนะฮะ
เพราะว่าเห็นปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาอยู่แล้ว

มีดลงมาจากรถแล้วก็ปรีเข้าชกหน้าอีกฝ่าย
คู่กรณีขับรถตู้ปาดหน้ากันไปมา
โดยฝ่ายที่ถือมีดเป็นคนขับรถตู้จากกาญจนบุรี

ส่วนอีกฝ่ายขับรถตู้โดยสารจากบ้านโป่งราชบุรี
เป็นคันที่ผู้โดยสารถ่ายคลิปออกมาจากรถ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบพร้อมสอบปากคำ
จักรพันธ์จันเรืองคนขับรถจากราชบุรีที่ถูกชก
ซึ่งเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
หลังขับรถปาดหน้ากันไปมา
และถูกอีกฝ่ายถือมีดลงมาจากรถ
ชกทั้งที่มือยังกำมีดอยู่
ตัวเองกลัวอันตรายมากกว่าถูกชกซะอีกกลัวมีด
ก็เลยต้องรีบวิ่งหนีเลยนะครับ
ก็ต้องปล่อยผู้โดยสารตกออกตกใจอยู่บนรถแบบนี้
ฟังเสียงคนขับรถตู้สายจากราชบุรีหน่อยครับ

เขาปาดเขาปาดเขาปาดให้ผมจอดไงเขาปาดเบียด
ซ้ายผมครับปาดไม่ให้ออกไปไหนเลยครับผมก็ว่าคนขับรถตู้ด้วย

วิ่ง ไล่ผมเลยครับ ชัดเจน แล้วเราบอกกับเขาว่าไงคะตอน

ครับผมวิ่งออกผมวิ่งวิ่งหนีอย่างเดียววิ่งวิ่งหนี
ก่อนเลยครับครับคือแสดงพอพอพี่วิ่งหนี
ไม่เขาวิ่งไล่ผมไปประมาณร้อยเมตร

เออต่อยช่วงไหน

ไม่ได้สู้เลยครับ

ไปแจ้งความแล้วก็เตรียมเรียกคู่กรณี
ดำเนินคดีอาญาในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ไม่มีข้อหาทำให้ผู้โดยสารตกออกตกใจ

แล้วเราก็อยากรู้แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
ผู้โดยสารจะยังไงต่อคุณ หรือรถตู้เขายังขับไปแล้วเราจะต้องมองหน้าคนขับ พี่พี่ใจเย็นลง เปลี่ยนรถไหม
พี่ ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีสาขาอำเภอบ้านโป่ง
ก็จะดำเนินการเปรียบเทียบปรับทั้งคู่

ตามพระราชบัญญัติขนส่งทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
โดยจะเรียกคู่กรณีไปให้รายงานตัว
สำนักงานขนส่งในวันนี้แหละครับ
แล้วก็จะต้องพิจารณาอีกครั้งว่า
จะเข้าข่ายต้องพักใช้ใบอนุญาตขับขี่

คุณครับอยากให้พักหรือยังไม่ต้องพักครับ